คุณผู้ชมคะทุกวันที่หนึ่งสิงหาคมค่ะ
ถือเป็นวันสถาปนาการไฟฟ้านครหลวงนะคะ
และปีนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่หกสิบสามแล้วค่ะ
เรื่องของความมั่นคงด้านไฟฟ้า

เพื่อประชาชนในการก้าวข้ามวิกฤตโควิดสิบเก้าค่ะ
ภายใต้แนวทางเข้มแข็งแล้วไปต่อด้วยกัน

ในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาการไฟฟ้านครหลวงครบ หกสิบสาม ปี
วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้
นายกิรพัฒน์เจียมเศษผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวง

รับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ในทุกมิติ

และท่ามกลางการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า

ซึ่งที่ผ่านมาได้ดำเนินการให้กับโรงพยาบาลสนามต่างๆ มากมาย
นอกจากนี้ยังได้สนับสนุนงบประมาณการบริหารจัดการพลังไฟฟ้า
ให้กับโรงพยาบาลบุษราคำ

และสิ่งของจำเป็นให้กับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสนาม

ส่งมอบถุงยางชีพและหน้ากากอนามัย
ให้แก่ชุมชนในพื้นที่บริการอีกด้วย
ประจำเดือนกรกฎาคมและสิงหาคม สองพันห้าร้อย
สำหรับบ้านอยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็ก
ไปจนถึงมาตรการผัดชำระค่าไฟฟ้า
ทั้งนี้เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน
พร้อมพัฒนาเทคโนโลยียกระดับคุณภาพงานบริการ
ที่สามารถตรวจสอบและชำระค่าไฟ

อีกทั้งยังมีบริการด้านไฟฟ้าออนไลน์
เพื่อความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย
ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า อีกด้วย

ขับเคลื่อนระบบพลังงานอัจฉริยะ
เพื่อวิถีชีวิตเมืองมหานคร

เพื่อรองรับกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี

ด้วยพลังงานไฟฟ้าที่เพียงพอมั่นคงและปลอดภัย
ที่จะรับมือและสนับสนุนหน่วยงานต่างๆ

ให้สามารถผ่านวิกฤตการแพร่ระบาด
ของโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน